ไทยรัฐทีวีและเพจไทยรัฐแจ้งข่าวแจ้งคลิป
ยังเป็นช่องทางที่ประชาชนสามารถร้องเรียนเรื่องราวต่างได้นะครับ
อย่างกรณีของอาจารย์ในมหาวิทยาลัยท่านหนึ่งนะครับ

ไปสอนพิเศษให้กับเด็กนักเรียนนะครับ
ที่ร้านขนมปังในห้างแห่งหนึ่ง
แต่ว่าอยู่กลับถูกตะขาบนะฮะ

แล้วก็กัดเข้าแถวโคนขา

จนเจ็บต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล

แต่จนถึงขณะนี้เวลาผ่านมาเกือบเดือนแล้ว

นี่คือข้อความของนายพีรพัฒน์ธีรเดชอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง
ที่ได้ร้องเรียนมายังเพจไทยรัฐเพื่อแจ้งเหตุไว้เป็นอุทาหรณ์
หลังได้เข้าไปติวหนังสือกับนักศึกษาภายในร้านขนมปังชื่อดัง
ณห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านเกษตรนวมิน
แล้วถูกตะขาบตัวยาวประมาณหนึ่งฟุตกัดเข้าที่ของลับ
และบริเวณโคนขาจำนวน สี่ จุด เหตุเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
แต่จนถึงขณะนี้ทางห้างยังไม่ได้ข้อสรุปเรื่องความช่วยเหลือใด
โดยนายพีรพัฒน์เล่าว่าวันเกิดเหตุได้ไปติวหนังสือให้กับนักศึกษาภายในร้าน
จนกระทั่งสอนเสร็จได้ลุกขึ้นยืนเพื่อที่จะร่ำลาและขอตัวกลับ
ซึ่งขณะที่กำลังยืนรู้สึกเหมือนมีอะไรทิ่มระหว่างขา
เลยพยายามจะดึงออกแต่กลับมีความเจ็บปวดขึ้นเรื่อย
จากนั้นจึงได้วิ่งไปที่ห้องน้ำของห้างสรรพสินค้าและถอดกางเกงออกทั้งหมด
ถึงกับต้องผงะทันทีเมื่อมีตะขาบตัวเขื่องพุ่งสวนออกมา
ทราบว่าถูกกัดแล้วรีบตะโกนบอกภรรยาให้พาไปโรงพยาบาล
โดยตอนนั้นเขายอมรับว่าไม่รู้สึกตัวเลยว่าตะขาบได้เข้าไปในกางเกง
จนกระทั่งถูกกัดจนรู้สึกเจ็บปวด
คิดว่าเป็นผึ้งในใจตอนนั้นเฮ้ยมันอาจจะเป็นผึ้งว่ะ
คราวนี้มันปวดจนทนไม่ไหวตอนแรกก็ดูดีก็รูดซิปเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเห็นตามไอ้ที่พี่ขอกล้องวงจรปงวงจรปิดมา
พี่ก็รูดซิปลง แล้วจะควักตรงนั้นด้วยความมันปวด
ภรรยาก็ว่าขึ้นมาว่าเฮ้ย ทำมารูดซิปอะไรตรงนี้

พี่พี่ก็ถอดกางเกงยีนกับกางเกงในเสร็จปุ๊บ
มันพุ่งออกมาพุ่งมาตัวขนาดนี้เลย

เหตุการณ์นี้ทำให้ภรรยาของนายพีรพัฒน์

ไว้ที่สถานีตำรวจนครบานโคคลาม
เพื่อขอให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ห้างสรรพสินค้าได้ส่งคนมาขอโทษ
และพร้อมจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล
รวมถึงค่าเสียหายทางจิตใจ
แต่จนถึงขณะนี้ผ่านมาเกือบหนึ่งเดือนแล้ว

ในการบ่ายเบี่ยงความรับผิดชอบ

ในครั้งนี้นายพีรพัฒน์ยอมรับว่า

มีเด็กและมีโรงเรียนสอนพิเศษเยอะมาก

หรือคนที่มีอาการแพ้พิษสัตว์เลื้อยคาน

รู้สึกกลัวและไม่อยากที่จะไปห้างสรรพสินค้าแห่งนี้อีกแล้ว

เขายอมรับเขาบอกเขายอมรับเลย

ตะขาบอย่างนี้กัดนะนี่กลายเป็น
บอกว่าให้รอก่อนทางร้าน อันนี้

ว่าไอ้ค่าเสียหายทางจิตใจหรือค่าสินไหมทดแทนเนี่ย

มันน่ากลัวนะ มันควรจะมีมาตรการยังไง
ไม่ใช่น้องนั่งอยู่ปุ๊บ

แล้วไม่รู้เลยว่าไอ้สัตว์ประหลาดพวกเนี้ย

ถ้าเกิดเป็นเด็กอะตายไปแล้ว
แล้วก็หมอคนแพ้ มันตายไปแล้ว
ส่วนเรื่องคดีความทางครอบครัวได้ปรึกษาทนายอาสา

นอกจากจะเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งแล้ว
เหตุการณ์นี้ยังถือว่าเป็นการประมาทเลินเล่อ

ซึ่งทางผู้เสียหายเตรียมจัดหาทนาย
มาช่วยดำเนินการทางกฎหมายต่อไป
จากเหตุการณ์นี้แน่นอนว่าเป็นเรื่องยาก

แต่ห้างสรรพสินค้าก็ควรจะมีการตรวจตรา

และความปลอดภัยให้กับผู้ใช้บริการเป็นอย่างดี
เนื่องจากหากเกิดซ้ำอาจจะไม่โชคดีแบบนี้